คุณผู้ชมคะคดีนี้คดียักยอกเงินค่าโฆษณาบริษัทอสมทกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

เป็นการกระทำความผิดร่วมกันค่ะระหว่างพนักงานบริษัทอสมท
และพนักงานบริษัทไร้ส้มจำกัด
ซึ่งนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังเป็นเจ้าของ
แม้ว่าในภายหลังผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายนั้น

แต่ว่าก็ไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ศาลไม่ลงโทษผู้กระทำความผิด

จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
นายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวและพิธีกรชื่อดัง
เดินทางออกจากสารอาญารัชดาพิเศษ
ด้วยท่าทีและสีหน้าที่เรียบเฉย
และไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
หลังสารพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นายสรยุทธ์กับพวกรวมสามคน

โดยตีราคาประกันคนละ สอง ล้านบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
แต่จะได้รับการอนุญาตจากศาล
รวมทั้งให้มารายงานตัวต่อสารทุก สามสิบ วัน

เริ่มต้นมาจากนางสาวพิชชาภาเอี่ยมสะอาด

ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน

ไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลา
โดยใช้น้ำยาลบคำผิดเฉพาะคิวโฆษณาเกินเวลา

ระหว่างวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า

ทำให้บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
เสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
โดยนายสรยุทธ์ได้สั่งจ่ายเช็คให้นางพิชชาภา
เพื่อเป็นค่าตอบแทนทั้งหมด หก ครั้ง
รวมเป็นเงินกว่า เจ็ดแสน บาท
คดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชชี้มูลความผิดเมื่อปี สองพัน
ว่าการกระทำของนางสาวพิชชาภาจำเลยที่หนึ่ง
มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง

ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กร
หน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง
ขณะที่นายสรยุทธ์มีความผิดฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติความผิดของพนักงานในองค์กร
หรือหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เช่นเดียวกัน
จากนั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ได้ส่งรายงานถึงอัยการสูงสุด
เพื่อเป็นโจทย์ดำเนินการฟ้องต่อสารในคดีอาญา
แต่ข้อเท็จจริงบางอย่างยังไม่สมบูรณ์
จึงมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาสำนวนให้สมบูรณ์

บริษัทอสมทจำกัดมหาชนต่อสารปกครองด้วยเช่นกัน
โดยระบุให้ชำระเงินค่าโฆษณาเกินส่วนแบ่งเวลา
ตามที่ตกลงกันไว้ในสัดส่วนร้อยละ
และไม่ให้สัดส่วนลดลงทางการค้าร้อยละสามสิบตามข้อสัญญา
รวมเป็นเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งเมื่อกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
สารปกครองกลางได้อ่านคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดในคดีนี้ว่า
บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา ห้าสิบห้า ล้านบาท
คืนให้กับบริษัทไร้ส้มจำกัด
การพิจารณาคดีผ่านไปกว่าหนึ่งปี
ในวันนี้สารอาญาได้นัดอ่านคำพิพากษา

แม้บริษัทไร่ส้มจะจ่ายเงินค่าโฆษณาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ให้บริษัทอสมทจำกัดมหาชนในภายหลัง

ซึ่งบริษัทอสมทจำกัดมหาชนได้รับความเสียหายไปแล้ว

ก็ไม่มีสิทธิที่จะได้รับเงินจากบริษัทไร้ส้ม
เนื่องจากบริษัทไร้ส้มเป็นคู่สัญญา
ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนโดยตรง
ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้กลไก
ในการตรวจสอบผิดเพี้ยนไปจากความจริง